มาตามกันต่อนะคะสำหรับคดี
จะเรียกว่าค้ามนุษย์ก็ได้ค้าประเวณีก็ได้

เรื่องนี้ติดตามกันเพราะว่าตอนนี้ก็มีคำให้การหลายฝ่ายที่ออกมา

เพราะแม่ของเหยื่อกับตำรวจ
เมื่อคืนนี้เราก็ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของคุณแม่ไปนะคะ
ล่าสุดค่ะประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทย

แล้วก็มีข้าราชการระดับสูงเกี่ยวข้องด้วย
นายบุญยฤทธนิปวนิษฐ์ประธานสหพันธ์ประหลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
ก็เดินทางไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจโทสะอาดสุนทร
ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษภาคเหนือ
เข้ามาดำเนินการสอบสวนคดีค้ามนุษย

เพราะว่าจากข้อมูลสำคัญของคดีแล้ว

ซึ่งเป็นธุระจัดหาคมคู่
บังคับให้เด็กต้องค้าประเวณีเนี่ย
เป็นถึงตำรวจแล้วก็เป็นตำรวจในพื้นที่
รวมถึงยังอาจมีเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูง
ที่มีอำนาจหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย

รวมถึงผู้กระทำผิดที่ได้ใช้บริการจากเด็ก

ก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐจำนวนมาก
และอาจจะมีพนักงานฝ่ายปกครอง

ในเรื่องของการกระทำความผิดนี้
แม่ของเด็กที่ถูกบังคับก็บอกด้วยนะคะว่า

นำตัวผู้กระทำผิดไปฟ้องลงโทษ
ก็เป็นไปอย่างล่าช้าค่ะ

พร้อมที่จะนำผู้เสียหาย
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้ถ้อยคำกับเจ้าหน้าที่ เพื่อพิจารณาให้คดีนี้อยู่ในความดูแลของ ดี เอส ไอ ค่ะ เมื่อผู้กระทำความผิดเนี่ย

เพราะอันที่หนึ่งที่ได้รับทราบก็คือว่าหนึ่ง

ก็มีเจ้าที่ของรัฐร่วมเกี่ยวข้องด้วย
อันที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า

คดีไม่ไม่คืบหน้าไปไหน
นอกจากนี้นายบุญยฤทธิก็บอกด้วยนะคะว่า
จากการสอบถามเด็กที่ตกเป็นเหยื่อ
ก็รู้มาว่ามีข้าราชการผู้ใหญ่

ที่น่าเป็นห่วงจริงเลยก็คือ
ซึ่งทางพันตำรวจโทสะอาดก็รับหนังสือมา
ว่าจะเข้าข่ายรับเป็นคดีพิเศษได้ไหมค่ะ
นี้เขาเรียกว่าแก๊งนกฮูกน้ำเพียงดิน
เพราะว่าเด็กหญิงที่อยู่ในขบวนการนี้ที่ถูกหลอกไปเนี่ย
ต้องศักดิ์รูปนกฮูกที่หน้าอกด้วย